ไปเที่ยวนะครับไปชมความสวยงามของอีกหนึ่งสถานที่ชมทะเลหมอกในช่วงนี้

หมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจ

นี่เดี๋ยวต้องนั่งรถอีแตนไปแบบนี้นี่แหละครับ
ไปดูทะเลหมอกเหนือลำน้ำโขง

สุดยอดเลยครับเป็นทะเลหมอกที่เกิดขึ้นอย่างหนาแน่นมากในช่วงนี้นะครับ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเนี่ย
หนาแน่นมากด้วยเขาว่าอย่างนี้
เดินทางไปชมทะเลหมอกที่เหนือลำน้ำแม่น้ำโขง
ฝั่งไทยลาวนี่แหละที่มีอยู่หลายจุดในเขตตำบลบ้านม่วง
มีอำเภอสังคมจังหวัดน้องคายแล้วก็ทั้งที่ภูห้วยอีสาน
ภูหนองภูโล้นภูผาดักโดยเฉพาะที่บริเวณ
ห้วยอีสันตำบลบ้านม่วงเนี่ยนะครับ มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมทะเลหมอกอืม
มากกว่าในทุกจุดเพราะว่าตรงนี้ทะเลหมอกมันหนาแน่น
ลมมันไม่แรงพอลมมันไม่แรงมากจนเกินไป
ทะเลหมอกมันก็เลยเกาะตัวกันนิ่ง เป็นกลุ่มก้อน
ใช่แล้วครับแล้วก็ไปที่นี่ได้สัมผัส
บรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติ

นักท่องเที่ยวนี่ไปกันเยอะกว่าสองร้อยคนเลยนะ
ถือว่าเยอะเหมือนกันนะสำหรับพื้นที่แบบธรรมชาติ

อย่างที่ผมบอกนะลมมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ก็จะทำให้เห็นทะเลหมอกแบบนี้